ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องงามหน้าอีกแล้ว

หน้างามหรือเปล่าไม่รู้แต่งามหน้าแน่นะคะ

ตอนแรกไปเป็นคราบนักท่องเที่ยวเดินทางไปในญี่ปุ่น
หลังเข้าไปในญี่ปุ่นได้เสร็จปุ๊บลอกคราบค่ะ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นนะคะไปจับได้คาสนามบินเลยค่ะ
คุณผู้ชมได้ทั้งไอซ์นะคะ
ไอซ์เนี่ยประมาณหนึ่งกิโลกรัมเพจของปปศ.
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับรามยาเสพติด
มีการโพสต์ภาพแล้วก็เรื่องราวของหญิงไทยเจ็ดคน
อายุอนามก็สักประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ
ถูกจับที่ญี่ปุ่นในข้อหาลักลอบขนยาเสพติด

ทีนี้คุณผู้ชมเนี่ยจากภาพเนี่ย

คือเป็นการลักลอบขนเข้าประเทศญี่ปุ่น
ด้วยการซุกยาไอซ์มัดเป็นแท่งแบบนี้ค่ะ

สก๊อตเทปใสหรือถุงยางอนามัย
ไว้ในชั้นกางเกงกางเกงในหรือว่าผ้าอนามัย

หญิงไทยเจ็ดคนค่ะเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่น
ตอนแรกไปในฐานะนักท่องเที่ยว
แต่เพราะเอิญมันไปแสดงอาการพิรุธค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
พอเห็นแบบนั้นแล้วเขาก็เลยเรียกตรวจค้น
แล้วก็พอไปตรวจค้นเนี่ยจริงด้วยเนี่ยคุณดูนะ

เข้าไปค่ะไปพบยาไอซ์น้ำหนักกว่าหนึ่งกิโลกรัม
ทีนี้ก็ไปสอบถามทั้งเจ็ดคนนะ
คนนี่มีกรกนด้วยให้เห็นกันแบบนี้ค่ะ
คนยอมรับว่าลักลอบนำเข้ายาเสพติดเข้ามา
เพื่อส่งต่อให้กับชาวต่างชาติในประเทศญี่ปุ่น
ทีนี้ไปดูเรื่องของสถิติกันหน่อย
สถิติในรอบปีที่ผ่านมามีคนไทยถูกจับคดี
ลักลอบขนยาเสพติดเข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
มากถึงสามสิบเจ็ดคนแล้วเกือบทั้งหมดเป็นผู้หญิง
พอไปสอบสวนพบข้อมูลน่าสนใจ
คุณผู้ชมดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็อย่าเรียนแบบนะคะ
หรืออย่าหลงเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ
พอไปสอบสวนแล้วก็พบว่าคนที่เป็นคนไทยและเป็นผู้หญิงเนี่ย
ล้วนถูกชักชวนหรือจ้างวาน ให้เป็นนักค้ายาเสพติด
โดยนักค้ายาเสพติดผิวสีทางเลขาธิการปปศบอกว่า
อยากจะเตือนเตือนประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อหรือว่าตกเป็นเหยื่อ
หรือตกเป็นเครื่องมือของขบวนการค้ายาเสพติดข้างชาติ

คือตอนแรกเนี่ยทำเป็นว่าชวนไปเที่ยวไง
โดยเฉพาะนักค้ายาข้ามชาติที่เป็นผิวสี

มาหลอกจีบหลอกให้รักหลอกแต่ว่าต้องทำอะไรแบบนี้ให้
แล้วบางคนก็หลอกฝากสิ่งของ
และสิ่งของที่เอามาฝากคนไทยเนี่ยก็คือยาเสพติด
เพราะฉะนั้นนะคะก็เตือนกันแล้วค่ะว่าการลักลอบขนยาเสพติดเข้าญี่ปุ่นเนี่ย
อย่าทำนะเพราะว่ามีอัตราโทษค่อนข้างสูงทั้งจำแล้วก็ปรับค่ะ
ไม่รู้จะมีผลทำให้เขาตรวจสอบคนไทยในการไปเที่ยวญี่ปุ่น
เข้มงวดมากขึ้นหรือเปล่าโดยเฉพาะผู้หญิงไทยนะ

ไม่ได้น่าภูมิใจนะข้อมูลอะไรแบบนั้นนะฮะ
ใช่สามสิบเจ็ดคนนะรอบปีที่ผ่านมา